ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดพังงานะคะ

แต่ว่ามีคนที่อยู่บนเรือเนี่ยค่ะ

ไฟไหม้ขนาดเนี้ยเนี่ยที่อ่าวหมานนะคะ
จังหวัดพังงานะคะนักท่องเที่ยวเป็นชาวอารับยี่สิบคน

แต่ว่ามีช่างเครื่องถูกไฟคลอกบาดเจ็บไปคนหนึ่งนะคะ

ไฟไหม้แบบโอ้โหเสียหายทั้งลำเลย
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไป
สอบถามจากนายนัชพงศ์ประนิตผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่า

รับนักท่องเที่ยวชาวอารับมายี่สิบคน
จากแหลมทรายอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
ก็มาเล่นน้ำที่อ่าวหมานที่จังหวัดพังงานะคะ
คือนักท่องเที่ยวเขาก็ลงเล่นน้ำ
ปตันเรือชื่อว่านายวัญชาติอุ่นขาว
ก็ขึ้นจากเรือไปกินข้าวบนฝั่ง
เฝ้าเรืออยู่อยู่คนเดียวบนเครื่องบนเรือ
อยู่ดีเนี่ยเสียงระเบิดดังขึ้นเลย

ช่างเครื่องที่เฝ้าเรืออยู่ก็ถูกไฟคลอกนะคะได้รับบาดเจ็บ
ชื่อว่านายซุนกิปลีพรมชัยอายุ สามสิบ ปีนะคะ
เขาก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ซึ่งทางร้อยตำรวจเอกพีรวิทย์ชัยชันยุทธ
พนักงานสอบสวนสพโคกลอยอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
ก็บอกว่าพอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
น่าจะมาจากมอเตอร์ดูดน้ำใต้ท้องเรือค่ะ ขัดข้อง ครับ
แล้วก็ไปสปาร์คกับน้ำมันทำให้ระเบิดแล้วก็มีไฟไหม้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนัดกรมเจ้าท่าจังหวัดพังงา
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงเพิ่มเติม
ก็จะลงพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่ง

ใช่ค่ะโอ้โหไม่อยากจะนึกถ้านักท่องเที่ยวยังอยู่บนเรือเนอะ
ยังดีที่เขาลงไปเล่นน้ำกันนะคะ